เอามาดูเรื่องของการถ่ายรูปบนปากการังหน่อยคุณ

มีสองสาวนะคะเขาไปเที่ยวดำน้ำดูปากการัง

แต่ทีนี้ดูไม่พอ

ไม่เหมาะสมเพราะว่าไปนั่งทับปาการัง

คือปากการังเขาใช้เวลาหลายสิบปีในการเติบโตนะคะ
และทำแบบนี้เขาอาจจะบินอาจจะหักได้

ต้องบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ

แล้วก็โพสต์ท่าถ่ายรูปอยู่ที่จุดดำน้ำแหลมแม่ยาย

ทั้งที่มีประกาศปิดห้ามแล้วนะคะ
พื้นที่นี้ไม่ให้ดำน้ำอย่างแรกเลย

สองคือลงไปแล้วยังไปนั่งทับปาการัง

ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมจำนวนมาก
เพจเฟซบุ๊กออกมาโพสต์ขอโทษ
พร้อมแสดงความเสียใจบอกทำไปรู้เท่าไม่ถึงการจริงนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ชุดปฏิบัติการใต้น้ำประจำอุทยานหมู่เกาะสุรินเนี่ย
ลงพื้นที่ไปติดตามตัวนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
จนพบตัวพร้อมเพื่อนรวมมีอยู่สามคน
เชิญตัวมาแจ้งข้อหาค่ะกระทำความผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่มาตราสิบหกวรรคสองทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมสภาพปรับไม่เกินห้าร้อยบาทและมาตราสิบแปด
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ข้อนี้ก็หมายถึงไปดำน้ำในจุดที่เขาห้ามดำน้ำ
ก็เลยเปรียบเทียบปรับทั้งสามคนคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมอันนี้สำคัญมากนะคะ
ต้องพูดคุยกับเขาตักเตือนให้ทราบกฎระเบียบ
ของการเข้ามาท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งนี้ค่ะ